นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเมื่อวานนี้ฝนกระหน่ำลงมานะครับ
จุดหนึ่งที่เป็นปัญหามากจริงคือเมืองทองธานีคือแจ้งวัฒนะคุณผู้ชม
คือถามว่าวันนี้คลี่คลายไหมก็มันยังไม่เคลียร์ฮะยังไม่เคลียร์หลายจุดยังมีน้ำท่วมขัง
ถ้าวันนี้ฝนตกลงมาเติมอีกเดือดร้อนแน่ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐเนี่ยลงพื้นที่ไปสำรวจจุดน้ำท่วม
ที่แจ้งวัฒนะเมืองทองธานี
น้ำท่วมหนักทั้งเส้นครับ
นับจากไหนล่ะแยกปากเกร็ดมาจนถึงหลักสี่
การจราจรติดขัดบางจุดเป็นอัมพาตครับ
หลายคันจอดดับสนิทเรียบร้อยนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเมื่อสิบโมงเช้า
โอ้โหบางจุดน้ำยังท่วมอยู่คุณผู้ชมฮะ

เลนซ้ายหน้าศูนย์ราชการไปจนถึงหน้าหมู่บ้านกฤษดานคร

ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยเอารถมาจอด
จอดไว้บนสะพานข้ามแยกก็ส่งผลให้การจราจรก็ติดขัดหนักสิครับทีนี้
และแม้ระดับน้ำท่วมจะลดลงครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรแล้วก็ตาม
แต่รถยังเคลื่อนตัวได้ช้าทำให้รถติดสะสมไปสะสมไป
ส่วนถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าเมืองครับช่วงทางขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะระยะทางกว่าสามร้อยเมตร
ระดับน้ำท่วมสูงนะครับสูงกว่าทางเท้าเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
รถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับที่ผ่านเส้นทางดังกล่าวทั้งขาเข้าขาออก
ต้องขับชิดขวาสุดคราวนี้พอช่องซ้ายดูสิครับ
ช่องซ้ายน้ำมันสูงฮะ มีรถยนต์รถจักรยานยนต์จอดเสียอยู่หลายคัน
บางส่วนนะครับ ต้องเอารถยกเนี่ยมาลากรถออกไปจากพื้นที่น้ำท่วม
ให้ประชาชนได้รู้เส้นทางตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้
ส่วนในเมืองทองธานีไปดูหน่อยครับก็น้ำลดลงมากแล้วถ้าเทียบจากเมื่อวาน
มีรถยนต์ของชาวบ้านถูกน้ำท่วมเสียหายหลายคัน
เนื่องจากย้ายรถไม่ทันฮะ ย้ายรถไม่ทันวันนี้เจ้าของรถก็ออกมาสำรวจความเสียหาย
ซึ่งพบว่ามีรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ถูกน้ำท่วมจอดแงกอยู่กว่า ยี่สิบ คันคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ขณะที่เมืองทองธานี อำนวยความสะดวก
ให้กับผู้พักอาศัยจอดรถฟรีครับในสามจุดได้แก่
ลานจอดตลาดสดรวมใจให้จอดรถจักรยานยนต์ฟรี
ตั้งแต่เที่ยงวันนี้จนถึงเที่ยงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
ลานจอดจอดฟรีวันนี้จนถึงสิบเอ็ดตุลาคมเลยครับ
หรือว่าจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเอาไว้ด้วยนะฮะ
ก็เมื่อวานพื้นที่แจ้งวัฒนะหลักสี่ เมืองทองธานี ครับ
ก็เรียกว่าเป็นจุดที่น้ำท่วมสูงแล้วก็การจราจรวิกฤตเลยนะคะ
ทำไมถึงเกิดน้ำท่วมขังหนักที่สุดในเขตนี้ที่กรุงเทพมหานคร
วันนี้มีคำตอบอยู่ที่อาจารย์สรรศรีอัตธรรมรงค์
อาจารย์พิเศษคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม
มหาวิทยาลัยพัฒนาบริหารศาสตร์ซึ่งโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะคะ
เมื่อวานนี้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรคุณผู้ชม
ตัวเลข หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยเป็นตัวเลขที่สูง
เป็นอันดับสามในรอบหกปีนะคะสองครั้ง ก่อนหน้านี้เนี่ย
เกิดปี หกสิบ เนี่ยเป็นครั้งที่สามที่เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะคะ
แล้วจากสถิติคุณผู้ชมมันน่าสนใจตรงที่ว่า เขาเทียบไป ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ฮะ
หลังสิบตุลาคมเนี่ยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้น
ปีที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่มันวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สี่ หมายความว่ามันยังไม่จบคุณณัฐพงศ์ มันอาจจะมีฝนอีกอ่า ครับ
เพราะว่าตามสถิติ ห้า ปีที่เทียบไปเนี่ยหลังวันที่สิบมันจะมีฝนตกหนักมาอีก
แล้วก็อาจจะเกิดวิกฤตแบบนี้อีกนะคะก็ต้องเตรียมเฝ้าระวังยังไม่จบนะคะ
ถ้าดูจากสถิตินะคะของอาจารย์ที่อาจารย์ได้ได้เอามาเปรียบเทียบให้ดูค่ะ